มันมีเรื่องราวที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดตากเขาหวาดผวาครับ
เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยมีแก๊งลักเด็ก
พยายามจะลากหนูเนี่ยไปให้ได้เลย เรื่องใหญ่นะ

บ้านหลังนี้ในชุมชนเหล่านี้

ถนนระหว่างชุมชนพบพระใต้ครับหมู่ที่สามไปยังหมู่ที่

ในพื้นที่ตำบลพบพระอำเภอพบพระ

จุดที่เกิดเหตุห่างจากบ้านของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุสิบเอ็ดขวบประมาณสักเกือบหนึ่งกิโลเมตร

ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักพบพระ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่ามีคนร้ายขับกระบะสีดำครับ

ลูกสาว ตะโกนขอความช่วยเหลือดังลั่นเลยนะ แล้วก็สะบัดแขนหลุดหนีมาได้ เออ ค่ะ
ครับใกล้กับจุดที่เกิดเรื่องนั่นแหละแล้วก็พากันไปแจ้งผู้นำชุมชน
พ่อแม่ทันทีที่รู้เรื่องเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าต้องจับคนร้ายให้ได้นะ
พ่อของเด็ก ผู้หญิงเนี่ยบอกว่าตอน่ นั้นตัวเองไป ทำงาเป็นคนทีข้างในข้าง
แล้วพอมารู้เรื่องก็เลยถามลูก

ลูกกลัวว่าเดี๋ยวมันกลับมาทำอีกอะมันขู่เอาไว้เนี่ยนะห้ามบอกใครอะไรแบบนี้นะครับ อืม
หลังเกิดเรื่องตอนนี้ชาวบ้านกลัวกันมากเลย
แจ้งเตือนลูกๆหลานๆนะฮะเด็กเล็กๆให้ระมัดระวัง
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ดูเด็กอย่าให้คลาดสายตา
เดี๋ยวจะประสานไปที่โรงเรียนด้วยครับให้ระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีก
เพราะว่าเด็กก็จะไปโรงเรียนกันแล้วไงฮะ
กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกจากบ้านแล้วไปเกิดกลางทาง
หรือว่าไปเกิดก่อนถึงโรงเรียนหรือขากลับมาจากโรงเรียนทำยังไงล่ะ
ตำรวจเองลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวประสานกับอีกหนึ่งโรงพักคือแม่สอด
ช่วยสกัดจับด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีเบาะแสหรือมีข้อมูลเพิ่มเติม
ความชัดเจนของเรื่องนี้ว่าจริงแท้อย่างไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ